คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มฮอตค่ะหนุ่มเจมส์จิรายุ
บอกเลยนะว่านุ่มคนนี้ปรากฏกายทีไรต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องร้องว้าว
เพราะอะไรเพราะความออร่าเพราะความขาวความหล่อความใสนี่เองนะคะยังดีไม่มีตกเลย
ก่อนหน้านี้ก็เคยอวดความซีดกับภาพโชว์อกล่ำในสระว่ายน้ำจนถูกแซวยกใหญ่ไปแล้ว
เจมส์พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าถึงจะเขินนิดแต่ก็ขอคืนกำไรให้กับพี่บ้าง
แต่พอถามว่าเร็วนี้จะมีวิวให้ดูกว่านี้อีกไหม
เจ้าตัวบอกรอลุ้นได้เลยเพราะอาจจะมีเซตใหญ่เป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันดีดีกว่านั้นครับ
ยายามแบบว่าทำให้ร่างกายแบบพร้อมพร้อมกว่านี้ คือ คือต้อง ของ ขวัญปีใหม่
โผล่จากน้ำอะไรเงี้ยครับ พี่ก็ไม่ติด ก็เดี๋ยวกำลังแบบฟิตหุ่นฟิตหุ่น

กายเพราะว่างานมันเยอะด้วยก็เลยแบบมันมันมันเป็นผลพลอยได้ด้วยครับนิวเจมส์จิเลยเหรอมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เดี๋ยวจะพยายามทำให้ร่างกายพร้อมกว่านี้
Skill การตอบคำถามกับพี่ๆนักข่าวเนี่ยต่อปากต่อคำเก่งขึ้นนะคะน่า